ปกติเราจะได้ยินแต่คำพูดที่บอกว่าเมาจนภาพตัดใช่ไหมคะ
เวลาไปเที่ยวไปปาร์ตี้งานตรงงานแต่งอะไรแบบนี้
อันนี้เสพยาจนภาพตัดค่ะพี่อุ๋ย
แต่เป็นภาพตัดแบบไม่ได้น็อกหลับอะค่ะ
เป็นภาพตับแต่ร่างกายยังเคลื่อนไหว
และการเคลื่อนไหวของเขาคือการกราดยิงไปทั่ว
เหตุการณ์นี้มีทั้งคนตายแล้วก็มีทั้งคนเจ็บด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากที่ผู้ก่อเหตุ
กราดยิงใส่คนอื่นแล้วก็ขับรถหลบหนีมา
ประมาณทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมลองดู
เป็นกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็วเลยค่ะ
ตรงแยกไฟแดงตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เป็นกระบะอีซูซูสีเขียวหนีมุ่งหน้าไปทางจังหวัดชัยนาธ
ส่วนกล้องอีกมุมเนี่ยจะจับได้ตรงร้านค้าริมถนนสายสามสี่ศูนย์ค่ะ
ขณะที่กำลังขับรถแล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่ไล่ตามไปอย่างติดติด
เพื่อไม่ให้หลบหนีนะคะจะได้ยินเสียงไซเรนแล้วก็เสียงหวอลั่นมาเลย

ตำรวจสพเดิมบางนางบวชได้รับแจ้งเหตุมานะคะว่า
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเจอรถพ่วงอีซูซูสีขาวอยู่ข้างทาง
ตรงกระจกฝั่งคนขับมีรอยกระสุนหนึ่งรูค่ะ
รอยกระสุนนี้เนี่ยทำให้คนขับรถพ่วง
ก็คือนายวีรพันธ์นะคะถูกยิงแต่แค่เฉียวริมฝีปาก
แต่ไอ้กระสุนที่เฉียวริมฝีปากเขาเนี่ย
ขมับเมียเขาที่นั่งอยู่ข้างแบบจังเลยนะคะ
ทะลุไปออกกระจกอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ ผู้ตายคือนางสาวมายุรีนะคะ
นี่นี่คนขับคนนี้คือนายวีรพันธ์นะคะ
คือเฉียวไปแบบนั้นเลยอะแต่มันเข้าขมับเมียเขาคือคุณมายุรีอะค่ะ
นั่งอยู่ข้างเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงน่าสงสารมากเป็นเด็กผู้ชายค่ะ
อายุแค่สิบหกปีแล้วน้องเป็นเด็กพิเศษด้วย
น้องโดนยิงเข้าแขนซ้ายสองนัดในลักษณะตั้งใจยิงเลยนะคะ

นอกจากนี้ยังมีรถเก๋งซูซูกิสีดำถูกยิงเข้าฝากระโปรงหน้ารถหนึ่งนัดด้วย
แต่คนในรถสามคนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ยขับรถมาจอดอยู่ตรงปากทางแยกคลองห้า
เป็นจังหวะที่ซาเล้งของนายมินวัยเจ็ดสิบปีมาพร้อมกับลูกชายวัยสิบหกปี
ขี่ย้อนสอนหาเก็บของเก่ามาเจอคนก่อเหตุในรถพอดี
คนก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่กระจกรถตัวเองก่อนห้านัด
แล้วลงจากรถ มายิงเด็กชายวัยสิบหกปีลูกของนายมินนะคะ
แล้วก็หันกระบอกปืนจะยิงใส่นายมินด้วยแต่เขาร้องขอชีวิตไว้
คนก่อเหตุก็เลยยิงขึ้นฟ้าสองนัด
คันแรกที่โดนคือซาเล้งของนายมินกับลูกชายวัยสิบหกปี
ส่วนไอ้นัดที่ยิงขึ้นฟ้าสองนัดเนี่ยแหละค่ะ
กระสุนมันไปเข้ารถพ่วงของนายวิรพันธ์ที่ขับผ่านมาอีกฝั่งหนึ่งของถนน
ที่บอกว่าเฉียวปากเขาแต่เข้าขมับเมียค่ะ
หลังจากนั้นคนก่อเหตุขับรถวนไปดูที่รถพ่วง

เป็นจังหวะกับที่นางสาวกฤษณาขับซูซูกิสีดำอะค่ะ
ผ่านมาพอดีก็โดนยิงใส่ไปอีกหนึ่งนัด
แต่ว่าเคราะห์ดีเข้ากระโปรงหน้าไม่ได้โดนคนที่อยู่ในรถสามคน
แล้วพอยิงรถเก๋งซูซูกิสีดำเสร็จ
คนก่อเหตุก็วนกลับไปดูรถพ่วงอีกรอบนึง
แล้วถึงค่อยขับรถหลบหนีเข้าเขตจังหวัดชัยนาธนะคะ
นายมินที่เฝ้าอาการลูกอยู่โรงพยาบาลเขาก็เล่าเลยนะคะว่า
นึกว่าผู้ก่อเหตุจะลงมาคุยด้วยเพราะเห็นเปิดประตูลงมา
ที่ไหนได้ยกปืนขึ้นแล้วยิงใส่ลูกเขาเลย
แล้วจังหวะหันปืนมาเล็งเขาเนี่ย
เขาก็พูดออกมาเลยบอกหนูลุงไม่รู้เรื่องอะไรเลยลุงมาเก็บของเก่า
พอพูดจบปุ๊บคนก่อเหตุก็ยิงขึ้นฟ้าเลย
เขาก็เลยรีบจูงรถเลาะออกไปแล้วก็รีบพาลูกชายเนี่ยหนีไปค่ะ จะเดินหนี มันก็ยิงถูกตรงแขนเนี่ยสองแผล ครับ ครับ มันก็จะยิงลุงอีกลุงก็บอกว่ามัน
จนเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มนิดถูกไหมคะ

ตีหนึ่งค่ะตำรวจจับตัวได้
จับได้ที่โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะคะ
คนก่อเหตุคนนี้ค่ะ สุภชัยสุ่มเมืองหรือว่าอาร์ต
อาร์ตอายุสามสิบเก้า คนที่โทรแจ้งตำรวจให้มาจับคือภรรยาของอาร์ตเองนะคะ
บอก ให้ตำรวจไปจับหน่อยสามีคลุ้มคลั่งมากตอนนี้
แล้วตำรวจชัยนาธก็ได้รับแจ้งจากทางสพสุพรรณบุรีพอดีเลย
ตำรวจสุพรรณบุรีก็เลยมีการประสานมาแล้วก็คุมตัวในอาร์ต
กลับมาสอบสวนที่สพเดิมบางนางบวช
ได้ของกลางก็มีทั้งรถกระบะมีปืนซีแซดเก้ามมด้วยนะคะ
สารภาพบอกว่ากำลังจะขับไปส่งของให้เพื่อนที่ภาคใต้
ระหว่างทางเจอรถตัดหน้าก็เลยยิงด้วยความโมโห
หลังจากที่ลั่นไกลนัดแรกออกไปที่เหลือเนี่ยเขาบอกว่า
ภาพมันตัดจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
นี่คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุวันนี้ ใช่ครับ
ไปทำอะไรที่ไหนมา ไม่แน่ใจเลย

แล้วกระจกที่ที่แตกนี่เรายิงออกไปใช่ไหม

ถ้าไม่เคยลงจากรถนี่ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะคะ
เขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้เลยจริงค่ะ
ภาพมันตัดไปตั้งแต่ลั่นไกลไปนัดแรก
นัดแรกนี่คือโมโหที่มีรถตัดหน้า
หลังจากนั้นจำอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลย
ตำรวจก็นำรถพ่วงรถกระบะของอาร์ต

มีรอยถูกยิงอยู่ห้ารูในรถมีขวดเบียร์หนึ่งขวด
มีใบกระท่อมหนึ่งถุงค่ะ ช่วงบ่ายตำรวจก็เบิกตัวในอาร์ตไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
หน้าท่าทางของอาร์ตเนี่ยค่อนข้างจะเครียดก็สอบปากคำกันอยู่ชั่วโมงกว่า
ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเขาไม่มีสติจริงเขาจำอะไรไม่ได้
และไม่ได้มีเจตนาจะยิงให้ใครเจ็บใครตายเลยพอได้สติแล้วก็รู้สึกเสียใจ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกราบขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
มีปัญหาเขามาก่อนไหม

พี่ เราเคยมีปัญหามาก่อนไหม ไม่มี
ครับไม่เคยมีปัญหาอะไรหรอไม่เคยครับ

เพราะอะไรคะไม่มีสติ

ครับพี่อาร์ตพอบอกได้ไหม ครับขอทางครับ

เล็งเป้า ยิงมั่วเลยเหรอ ครับ เพราะสาเหตุ
อะไรพี่ทำไมถึงยิงมั่วได้ขนาดนั้นนะครับ ที่สุดท้าย
อยากฝากอะไรถึงญาติของผู้เสียชีวิตไหมครับ ขอโทษขอกราบขมา
กลับมาครับทางญาติพี่น้องครับ ขอโทษครับเป็นอย่างยิ่ง
สูงครับ ไม่รู้จักครับ เรารู้จักกับผู้เสียชีวิตไหม
ได้คุยกับนายวีรพันธ์สามีของผู้ตายที่ว่าโดนกระสุนเฉียวริมฝีปากไปนะคะ
แล้วก็ได้คุยกับนายดำรงเพื่อนที่ขับรถพ่วงนำหน้า

กัน ครับ นายดำรงเนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขา
เห็นในอาร์ตเล็งกระบอกปืนมาหาตัวเขาก่อนนะแต่เขา
ขับช้าก็เลยไม่โดนค่ะส่วนนายวีรพันธ์

ที่ปากอะคือนายวิรพันธ์เขาก็ยังบาดเจ็บอยู่เขาบอกว่า
กับภรรยาเนี่ยกำลังขับรถจะกลับบ้านที่ชัยนาฏหลังจากที่ไปส่ง
ของที่อำเภอด่านช้างมาก็ไปพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนนี่
ขับตามตามกันมากำลังจะแวะกินข้าวขาหมูอยู่
แล้วเพราะภรรยาอยากกินแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงดังปั้ง
รู้เลยว่าเป็นเสียงปืนแล้วเขารู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งเฟี่ยวผ่านหน้า
เขาไปค่ะพอตั้งสติได้เขาก็รีบประคองรถเข้าข้างทาง
หันซ้ายไปดูภรรยาที่นั่งอยู่ข้างเห็นภรรยาฟุบ
ลงที่คอนโซลหน้ารถเขาบอกไม่มีแม้แต่เสียงร้องค่ะ
ตัวเท่าไหร่ภรรยาก็ไม่ฟื้นเขาก็เลยรีบตะโกนขอ
ความช่วยเหลือนะคะเราบอกว่าเนี่ย
ได้คุยกับในอาร์ตคนก่อเหตุแล้วเขาบอกเขาไม่รู้ตัวจริงเขาไม่มีสติ
วิรพันธ์บอกผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่าไม่มีสติ
บอกว่าตัวเขาและครอบครัวของภรรยาเขาจะไม่ขอ
อโหสิกรรมให้ไม่ต้องมาขอขมาและขอให้นายอาร์ตได้รับผลกรรมให้
ถึงที่สุด และอยากจะฝากไปถึงผู้มีอำนาจทุกคนในบ้าน
มือง ช่วยแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดและปืนอย่างจริงจังสักทีได้ไหม ที่ผ่านมาเห็น
แต่ในข่าวก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับเขา
และเขาจะกลายเป็นผู้สูญเสียค่ะ
ก็ภาพมันตัดไปแล้วเพราะมันโดนเข้าไปที่ป
แล้วผมก็ประคองรถให้มันเข้าทาง
แล้วก็ตบแฟนผมตบมาเรียกปูปูเขาก็นิ่ง
ไปเลยผมก็ พอจอดรถสนิทปุ๊บผมก็
ยกหัวแฟนขึ้นมาก็เห็นเลือดมันออก
ผมก็เลยตอนนั้นสติแตกแล้วพี่ก็เลี้ยวรถออกมาจาก
บึงชวากเขาก็พูดมาว่าอ้วนอยากกิน
ข้าวขาหมูข้าวขาหมูร้านนี้อร่อย
ยังไม่ได้กิน
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนเราไหม

คนเราเมายังกินไม่ได้เลยพี่เรื่องจริงมันต้องรู้ดิ
มันต้องรู้มันจะไปอ้างว่าเมานู่นเมานี่ อืมมันไม่ได้พี่
ถ้าคุณเมาจริงคุณลองกินดูดิว่ากินจริงได้ป่ะ ไม่เชื่อแน่นอนผมไม่เชื่อ
ได้คุยกับญาติของในอาร์ตคนก่อเหตุนะคะเขาก็บอกว่าเท่าที่ได้คุยกับอาร์ตเนี่ย
พออาร์ตได้สติก็สารภาพทุกอย่างที่ผ่านมาอาร์ตก็ไม่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อน
หรือว่าทำอะไรแบบนี้ไม่ดื่มเหล้าด้วยซ้ำค่ะ
วันก็เห็นอาร์ตทำมาหากินเลี้ยงไก่ขายพระทำยูทูปชื่อช่องขี้ไก่หัวร้อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอาร์ตกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ส่วนเด็กชายวัยสิบหกตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะเพราะว่าน้องโดนยิงเข้าที่แขน
ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เข้าเยี่ยมคนเจ็บแล้วแล้วก็มีการมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวด้วย
ทีนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
ที่อาร์ตเนี่ยขับรถมาจอดทิ้งไว้หลังก่อเหตุนะคะ ได้คุยกับเพื่อนของอาร์ตเขาบอกว่า
เป็นเพื่อนของอาร์ตมานานแล้วค่ะสิบกว่าปีได้
จริงเป็นคนร่าเริงสนุกสนานทำงานขับรถส่งขี้ไก่ขาย
ก็มีภรรยามีลูกสองคนแต่หลังเห็นว่ามีปัญหากับภรรยาอยู่บ่อย
เมื่อคืนนี้ภรรยาในอาร์ตเนี่ยโทรมาหาเขาบอกว่าให้ช่วยติดต่ออาร์ตให้หน่อยมีปัญหากัน
อาร์ตก็บอกเออเนี่ยอยู่สุพรรณบุรีให้มาหาที่รีสอร์ทสิ พอเขาไปหาอาร์ตที่รีสอร์ทเนี่ยเห็นสภาพรถที่กระจกหน้าเป็นรูกระสุนห้ารูเขาก็ถามเฮ้ย
อาร์ตไปทำอะไรมาอาร์ตบอกเพิ่งไปยิงคนมาอ้าวแปลว่าเขารู้ตัวสิ
หลังจากนั้นอาร์ตก็เริ่มพูดวกวนอาการเหมือนคนหวาดระแวง
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นอาร์ตเป็นแบบนี้มาก่อนเลยก็เลยแปลกใจไม่รู้ว่าอาร์ตนี่เสพยาหรือเปล่า
เท่าที่เห็นเนี่ยเห็นอาร์ตสูบแต่กัญชา อ๋อไอ้ที่บอกเป็นคนร่าเริงสนุกสนานเนี่ย ค่ะ
สูบแต่กัญชา ตอนนี้นี่หนักเลย อ่า อาจจะสายเขียว หนักเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เขามาเสร็จปุ๊บติดต่อกันได้เนี่ยภรรยาในอาร์ตก็ขับรถมารับในอาร์ตกลับจากรีสอร์ท
ก่อนที่ตัวเขาเนี่ยจะรู้ว่าเอ้าอาร์ตที่ว่าไปยิงคนนี่คือกราดยิงแบบนี้เลย
เขาบอกเขาก็เสียใจนะเสียใจกับอนาคตของเพื่อนและอนาคตครอบครัวเพื่อน
รวมถึงเสียใจกับครอบครัวของคนเสียชีวิตด้วย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
ก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่บ้านเขาเนี่ยเป็นลักษณะบ้านไม้สังกษีอะค่ะ
ยังไม่มีบานประตูแล้วก็หน้าต่าง
ผู้ตายมีลูกชายหนึ่งคนค่ะอายุห้าขวบ
น้องก็นั่งเล่นกันตามภาษาเด็กสมวัยนะคะ
ได้คุยกับพ่อและแม่ของคนตายเขาบอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
ลูกสาวก็จะออกไปทำงานกับสามีทุกวันแล้วก็จะโทรมาคุยกับลูกทุกเช้าทุกเย็น
พอรู้ข่าวแม่ก็รีบไปโรงพยาบาลทันทีเห็นสภาพลูกแล้วแม่หัวใจสลาย
แม่คิดว่าคนยิงน่าจะคลั่งเพราะยาเสพติด มากกว่าโมโหที่ถูกรถปาดหน้า
จิตใจมันโหดร้ายเกินไป แม่บอกว่าไม่ต้องมาขอขมาศพลูกแม่หรอก
ขอให้สารตัดสินประหารชีวิตดีกว่า
อยากฝากบอกดวงวิญญาณของลูกด้วยว่าขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
ที่มันน่าเศร้าก็คือน้องอะค่ะเฝ้าแต่ถามหาว่าแม่ไปไหน
แม่อยู่ไหนเมื่อไหร่แม่จะกลับ ตากับยายบอกทำได้แค่บอกหลานว่า

จิตใจคนเรามันไม่น่าจะโหดร้ายขนาดนั้น
ครับผมดูทุกวันข่าวทุกเช้าทีนี้ผมมาเห็น รับไม่ได้จริง
ไม่มีกระทันหันใช่ไหมใช่ค่ะ
กระทันหันมากทำใจไม่ทำใจไม่ได้
เบื้องต้นวันนี้ผอคุมประพฤติและยุติธรรมจังหวัดชัยนาทก็ลงพื้นที่มาทำเรื่องช่วยเหลือเยียวยาจากการสูญเสียให้กับครอบครัวในฐานะเหยื่อเหตุอาชญากรรมนะคะ
ก็ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ แล้วคนก่อเหตุนี้ตอนนี้พูดได้แค่ขอโทษนะ
ใช่ค่ะกับผมไม่รู้ตัวไม่มีสติ อีกฝั่งหนึ่งเขาตายเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้